คือเป็นอันดับหนึ่งมาเกือบเดือน ค่ะ ไม่ร่วงหล่นลงเลยนะฮะ
เพื่อจะคลี่คลายปัญหาแล้วก็ความคาใจให้ได้
อย่างเมื่อวานนี้เนี่ยมีทวิตที่เขาโพสต์อยู่ทวิตหนึ่ง
เขาไปเอาภาพที่เราเคยโอ้โหตรวจสอบจับผิดอะไรกันว่า
แก้ไขไทม์ไลน์หรือเปล่าตกแต่งภาพอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เป็นภาพที่คุณกติกกับคุณตังโมถ่ายภาพคู่กันบนเรือ

ผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโมเนี่ยมีรอยสักหรือไม่มีรอยสัก นี่เขาตั้งข้อสงสัยตรงนี้
แล้วบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดไม่มีรอยสักเนี่ย
มันยุ่งเลยนะหรือว่ามีรอยสักแต่มีไม่ได้เหมือนกันสองภาพเนี่ย
แก้ไขภาพอะไรยังไงหรือเปล่ารูปถ่ายช่วงเย็นซ้ายมือนะครับ
ต้นแขนด้านซ้ายของคุณกติกจะมีรอยสักอยู่
แต่ตอนกลางคืนที่ไปถึงสะพานพระรามแปดนั่งคู่กับคุณแตงโมตรงนี้เนี่ย
เอ๊ะ รอยสักหายไปไหน นักสืบโซเชียลก็ไปขุดรูปถ่ายเก่าเก่า
ของคุณกติกที่โพสต์เอาไว้ตามสื่อออนไลน์
นี่ก็พบว่าเออมีรอยสักอยู่ที่ต้นแขนซ้ายนะครับ
ก็เลยทีนี้เป็นคำถามเลยว่าเออตกลงยังไงกันแน่

หลายคนบางคนก็ไปเชื่อว่ารูปถ่ายตรงสะพานพระรามแปดเนี่ย
ตัดต่อเปลี่ยนแปลงไทม์ไลน์แน่เลย
มีรับลมคมในอะไรเกี่ยวกับคุณแตงโมหรือเปล่า
ท่านผู้ชมฮะล่าสุดนะครับทีมข่าวไทยรัฐของเรา
คุณแจ๊กกะรีนบรรณาธิการข่าวบันเทิงก็เลยส่งไลน์ไปถามคุณกติก

คุณกติกตอบไลน์กลับมานะฮะนี่นะครับ
ตอบไลน์กลับมานี่ บอกยังไม่มูฟออนจากรูปกันอีกหรือพี่
คงหมายถึงการจับผิดรูป แล้วก็ส่งลิงก์เพจมาลิงก์หนึ่ง
เป็นลักษณะของการอธิบายเรื่องของการถ่ายรูป หรือว่า รอย สักอะไรพวกนี้
เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะฮะลิงก์ที่เธอส่งมานะครับ
ถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องของกล้องเนี่ยก็คือเชื่อได้ง่ายๆ
คนจับผิดว่าอ้าวตกลงคุณกติกเนี่ยสักแขนซ้ายหรือแขนขวากันแน่
ในรูปที่ถ่ายกันเป็นหมู่เนี่ยแขนซ้ายคุณสักนะคุณมีเพ้นอะไรไว้หรือสักอะไรไว้สักอย่าง
แล้วทำไมในรูปปกติดันไม่เห็นว่าแขนซ้ายคุณสักซะงั้น
ตกลงคุณแต่งรูปใช่ไหมคนก็ไปเชื่อว่าแต่งรูปเพราะอันนี้อีกส่วนหนึ่งอีก
ถามว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้รูปมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
บอกได้เลยฮะว่าเป็นเพราะกล้องหน้าฮะ กล้องหน้าของแต่ละรุ่นจะไม่เหมือนกัน
ถ้าเราไปดูเวลาเราถ่ายกล้องหน้าเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเหมือนกระจก เหมือนเราส่องกระจกอะ
เวลาเราส่องกระจกเนี่ยตัวเราจะตรงกันข้ามกันฮะ
คุณกติกเธอส่งลิงก์มาชี้แจงด้วยคลิปวิดีโอนี้ประมาณว่า
อยากจะสื่อให้เห็นว่ารูปถ่ายเนี่ยมันแตกต่างกันด้วยฟังก์ชั่นการถ่ายรูปของกล้องหน้ากับกล้องหลัง
ทำให้ไม่เห็นรอยสัก แต่เธอก็ไม่ได้บอกนะว่าตกลงแล้วเธอ ศักดิ์ไม่ศักดิ์แบบไหนอะไรยังไง
แต่ว่าคนไปเห็นภาพเก่าก็เห็นว่าเธอก็มีรอยสักนั่นแหละ
แต่เธอตอบนะเธอตอบเองเลยนะ
เผื่อวันหลังจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะครับคุณกติกนะครับ ครับ นะคะ
คุณผู้ชมคะคือเรื่องทางคดีเนี่ยค่ะ
ผู้กำกับสพเมืองนนทบุรีบอกว่ามันยังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ
เรื่องทางคดีการเสียชีวิตของคุณตังโมเนี่ยก็ยังต้องมีหลักฐานหลายอย่างอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ตอนนี้ก็ยังมีแค่สองคนที่ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็คือโยคีปอลกับโยคีโรเบิร์ต
เขาก็บวชพรามอยู่แต่ถ้าตำรวจเรียกให้มาพบเมื่อไหร่ต้องมา
และตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้เขาต้องมาค่ะ ครับ
โมงเช้าโยคีปอคือนายตะนุพัฒน์เลิศทวีวิทย์
โยคีโรเบิร์ตนายภัยบูลตรีกาญจนานันท์ต้องไปรายงานตัวนะคะ
ที่สพเมืองนนทบุรีครบกำหนดตามนัดหมายนะคะ
ทั้งสองคนต้องมาเซ็นเอกสารใบรายงานตัว
ไปรายงานตัวที่อื่นได้ไหมไม่ได้ค่ะ
มอบหมายให้ทนายความหรือนายประกันไปเซ็นแทนได้ไหมเออได้ไหม
อนุรักษ์บัณฑิตยืนยันว่าต้องมาเอง
โมงเช้าพรุ่งนี้นะคะครับทีนี้ค่ะก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าก็แล้วกันว่า
พรุ่งนี้จะมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง
แต่ประเด็นเรื่องของการเข้าเครื่องจับเท็จเนี่ยค่ะ
ตำรวจก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าเอาจริงแล้วเนี่ยนะคะ
การเข้าเครื่องจับเท็จมันไม่ได้บ่งบอกนะว่าบุคคลนั้นกระทำความผิดหรือไม่
ศาลก็ไม่ได้รับรองเรื่องของการใช้เครื่องจับเท็จมันเป็นเพียงเทคนิคการสอบสวนของตำรวจเท่านั้นเอง
ก็เหมือนกับว่าอย่าไปฝากความหวังไว้ที่เครื่องจับเท็จแบบร้อยเปอร์เซ็นต์

เห็นตำรวจบอกอาจจะไม่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จประมาณอย่างนั้น
ส่วนที่มีข่าวว่าจะไปรายงานตัวทุกวันอังคารที่สพสวนพึ่งเนี่ย

ไม่แน่ใจเดี๋ยวรอดูคือพรุ่งนี้ต้องรอดูนะคะ

พี่ก็กลัวว่าถ้าตำรวจเขาถามแล้วเขาจะต้องเปิดวาจา

ใจค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยตามกันต่อกันแล้วกันนะฮะ